ช่วยกันอย่างเต็มที่เนี่ยแน่นอนว่าเราลืมไม่ได้ก็คือจ๋าแซม

ท่านเป็นหน่วยซิลนอกราชการลาออกไปแล้วไปทำงานที่อื่นแล้ว
แต่พอเขาระดมหน่วยซิลกันเพราะว่าต้องใช้คนที่อึดแกร่ง
แล้วก็เข้มแข็งจริงในการดำน้ำ
เข้าไปปฏิบัติภารกิจในถ้ำหลวงเนี่ย
จาแซมก็มาช่วยนะครับมาช่วยดำน้ำวางขวดอากาศ
คืนนั้นไปจากกรุงเทพนะฮะ ไปกับหน่วยซิลเพื่อนนะครับไปถึงก็ดำน้ำเลย
ขากลับออกมาก็หมดสติแล้วก็เสียชีวิต
วันนี้นะครับเป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพของจ่าแซมเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
จะมีพิธีพระชธานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้
ซึ่งก็มีการจัดเตรียมสถานที่กันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
โปรดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เชิญผ้าไตรบังสกุลประธานห้าไตรไปทอดหน้าหีบศพ
จ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซม
อดีตหน่วยซิลผู้สละชีพในภารกิจถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
กับปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ในการเชิญผ้าไตรบังสกุลนี้
เพื่อเป็นกุศลประธานแก่ผู้วายชน
ในโอกาสนี้สมเด็จพระสังฆราชมีรับสั่งว่า
ทรงเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของจ่าเอกสมาน
คลายโศกและให้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา
บำเพ็ญคุณความดีสืบไป

วันสุดท้ายในการเตรียมสถานที่
จัดงานพระราชทานเพลิงศพ
เป็นกรณีพิเศษของจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
วันนี้ก็จัดเตรียมสถานที่กันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
นายอำเภอธรรมนูลแจ่มใสบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมสถานที่ภายในวัดทั้งหมด
โดยมีการกำหนดจุดจอดรถเพื่อรองรับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายในสำนักพระชวัง

โดยทางอบจได้จัดพื้นที่จุดจอดรถ
การเดินทางมาร่วมของประชาชนไว้ สามสิบสาม จุด
รองรับการจอดรถได้หลายพันคัน

เอาไว้รับส่งประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานด้วย
สำหรับการเดินทางของประชาชนในเขตตัวเมืองร้อย
ได้รับความร่วมมือจากทางบริษัทสหพันธ์ทัวร์

จัดรถโดยสารมาบริการประชาชนนะครับในการรับส่ง

เพื่อแก้ปัญหาการจราจรที่จะติดขัดนะครับ

จะบริการทั้งรับส่งประชาชนที่ไปร่วมงานฟรีทั้งไปและกลับ

ในงานพระชธานเพลิงศพ
ซึ่งกำหนดการพระราชทานเพลิงศพจ่าแซม
จะมีขึ้นวันเสาร์ที่สิบสี่กรกฎาคมวันพรุ่งนี้

ส่วนการสวดพระอภิษฐรรมศพ

ก็ยังมีราชการข้าราชการรัฐวิสาหกิจ

มาร่วมทำบุญกันอย่างไม่ขาดสายนะครับ
อย่างเช่นตัวแทนประชาชนจากจังหวัดพยาว
มามอบเงินจากการทำกิจกรรมวิ่งเพื่อสมาน
จำนวน สองแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบหก บาท
ตัวแทนของพระครูบาบุญชุ่ม

แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสรคาม

ใช่ครับมีรถทัวร์รถกู้รถสองแถวบริการ
ตอนนี้ทาง สถานีตำรวจภูทรจตุมานเนี่ยท่านภูมิกับเนี่ย
ได้ คุยกับทาง เจ้าของรถที่จะมาบริการ
แล้วนะครับก็จะประชุมกันที่โรงพักครับ
แล้วก็ จะได้วางจุดว่าใครจะให้บริการ

แล้วก็ขึ้นรถมา อ่าแล้วก็แล้วก็
เขาจะทยอยไปรับไปส่งไปรับไปส่งนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องการจอดรถในบริเวณงานนะครับ ซึ่งเราคาดว่าคนจะมาเป็นจำนวนมาก
สำหรับเจตนารมณ์ของจ่าแซมนะครับ
ก็จะ ต้องการสร้างโรงอาหารให้กับโรงเรียน
ในพื้นที่ที่เคยเรียนมาตั้งแต่เด็กนะฮะ

เพราะว่าจ่าแซมเนี่ยเคยมาเห็นที่โรงเรียนบอกว่า
โอ้โห โรงอาหารนี่แบบใช้มานานชำรุดพังสุดโทรมหมดแล้วนะครับ
ทางนายวัฒนาพลอาสาอดีตผู้มนวยการโรงเรียนนะครับ
เพิ่งย้ายไปรับตำแหน่งผู้มนวยการโรงเรียนที่อื่นนะฮะ
เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแต่ก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่ารู้จักคุ้นเคยกับจ่าแซมเป็นอย่างดี
เนื่องจากจ่าแซมเป็นลูกศิษย์ที่มีความกระตันยูแล้วก็มีจิตอาสา
หากโรงเรียนมีงานอะไรจะมาช่วยเหลือมาสนับสนุนอย่างเต็มที่
เมื่อปีสองห้าหกศูนย์กับสองห้าหกหนึ่งเนี่ย
จ่าแซมกับสิทธิ์เก่าก็ร่วมกันจัดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาขึ้นนะฮะ
ต้องการหารายได้มาสร้างโรงอาหารให้กับโรงเรียน
เนื่องจากจ่าแซมกับคณะเห็นว่าโรงอาหารเดิมเนี่ยมีสภาพเก่ามาก
อยากให้น้องมีโรงอาหารที่สะอาดถูกสุขอนามัยนะครับ
ก็จัดทอดผ้าป่านะฮะเพื่อการศึกษาทำมาสองปีนะครับ
ได้เงินไปหนึ่งล้านสี่หมื่นบาท
แต่ว่าล้านสี่หมื่นเนี่ยได้แค่โครงสร้างกับหลังคาของโรงอาหารนะครับ
ตอนนี้ยังขาดอุปกรณ์อีกเยอะครับทั้งโต๊ะเก้าอี้นะครับ
ที่ล้างถ้วยล้างชามที่ประกอบอาหารยังต้องใช้เงินอีกจำนวนมาก
จ่าแซมเคยรับปากเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมาจัดทำผ้าป่าสามัคคี
จนแล้วเสร็จจนสมบูรณ์แบบ
แต่ว่าจ่าแซมก็มาเสียชีวิตไปก่อนนะครับ
ก็เลยขอเชิญชวนนะครับท่านที่ต้องการที่จะบริจาคนะฮะ
ก็สามารถบริจาคผ่านบัญชีออมทรัพย์ธนาคารทกศได้นะครับ
สาขาบ้านขานะครับ ในชื่อ โรงเรียนที่จ่าแซมเคยเรียนนะฮะ
เลขที่บัญชีก็ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง สอง สอง แปด เก้า หก ห้า เจ็ด สี่ นะครับ
ก็จะได้เป็นการอุทิศส่วนกุศลส่วนหนึ่งให้กับจ๋าแซมด้วย

โดยเฉพาะกิจกรรมต่างๆที่ทางเรียนเชิญ
หรือบางครั้งไม่ได้เชิญแกก็มานะครับ
เพราะว่ามีความผูกพันกับโรงเรียน และก็มีคณะทีมงานนะครับเพื่อนฝูงที่ทำงานอยู่ที่นั่นด้วยจะประสานง่ายนะครับเช่นเมื่อปี ห้าเก้า นะครับโรงเรียน
ให้ข้อมูลศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จ
แล้วก็ปี หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ก็ได้ ร่วมกับ ลูกศิษย์โคกล่ามนะครับทำผ้าป่ามา
ที่โรงเรียนของเรานะครับสองครั้งก็ได้เงินไปล้านกว่าบาท
ซึ่งโรงเรียนเราขาดโรงอาหารนะครับ ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ งบประมาณล้านสี่หมื่นบาท
คำสั่งย้ายนะครับก็เลยได้ย้ายไปที่โรงเรียนโพชัยชนุปถัมภ์
แล้วก็ให้ผู้บริหารท่านใหม่มาดำเนินการต่อ
เดี๋ยวนี้กำลังสร้างโครงให้เสร็จแล้วครับ
จ่าแซมก็เป็นวีรบุรุษที่อยู่ในใจของพวกเราตลอดไปนะคะ